รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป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

ที่เรียกได้ว่าหาเช้ากินข้ามจริงนะคะ
กับทั้งหมดแปดชีวิตรวมทั้งเธอด้วย
เจ้าหนึ่งหมื่นห้าอีกเจ้าหนึ่งสองหมื่นอีกเจ้าหนึ่งสี่พั
แต่ว่าสี่พันต้องจ่ายทุกวัน
วันละ สองร้อยบาทโอ้โหจ่ายมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับเนี่ยวันละสองร้อย

โอ้โหเป็นเป็นแสนแล้วมั้งฮะป่านนี้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่นะครับ เห็นหน้าเราสองคนแบบนี้แน่นอนนะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปกับรายการนี้ครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการของเราเป็นรายการที่ง่ายที่สุดแล้ว
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับ
ร้องครบสิบเพลงเนื้อถูกต้องหมด
รับไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ
และตอนนี้นะคะเราหมดไปแล้วนะคะ

นั่นคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแบบออริจินัลกันค่ะ

ก็ครั้งที่แล้วเปิดประเดิมไปแล้วนะคะ
กับคุณยายนักสู้นะคะ
ก็เป็นทั้งคุณยายเป็นทั้งคุณย่า
เป็นทั้งลูกสาวเป็นทั้งแม่

ไม่รู้ว่าเธอท้อบ้างหรือเปล่านะคะ
ต้องไปชมภาพชีวิตของเธอกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ

ป้าชื่อสุพรนามสกุลประภาค่ะ

อยู่อำเภอคลองหอยโขงจังหวัดสงขลาค่ะ

ต่างคนต่างไปทำงานกัน
แล้วก็เอาหลานมาให้ป้าวันเลี้ยง

เอาหลานมาให้ป้าวันเลี้ยงสองคน

คนที่สองชื่อน้องเทียอายุสิบเอ็ดปี
ลูกคนที่สองก็เอาหลานมาให้ป้าวันเลี้ยงสองคน
คนแรกชื่อน้องขุนศึก

แล้วคนที่สองชื่อน้องมูหลาน

แล้วลูกคนที่สามก็เอาหลานมาให้ป้าวาเลี้ยงด้วย

ที่สองชื่อน้องใบตาลอายุเจ็ด
ปี รวมแล้วเป็นหกคนค่ะ
นอกจากเลี้ยงหลานแล้วป้าต้องเลี้ยงแม่
ด้วยแม่ป้าอายุแปดสิบห้าปีเป็น
โรคซึมเศร้า ความดันต
นี้เดินไม่ได้เลยป้าต้องดูแล

ไปอาบน้ำให้ป้าต้องทำ
ทุกอย่างเพื่อแม่แม่เคยเลี้ยงดู

ถึงป้าจะอดแต่แม่ต้อง
อิ่มถึงป้าจะอดหลานต้องอิ่ม

คนที่สองชื่อน้องก็เอาหลานมาให้ป้าวันเลี้ยงสองคน

อืม หุงข้าวหม้อนึงแล้ว
ก็โค้ดให้โค้ดให้แล้วก็

ทอด ดีนะ นั่นคือดี

ทอดแล้วอย่างเวลาไม่มีกินอะไร

โหป้าวัน เคยได้ยินย่าบ่น

ยินแต่ว่า ยังทำงาน
อยู่ มือก็ยังทำอยู่นี่แหละแต่แบบ

เจลฟังแล้วรู้สึกไงมั่ง
สงสาร

คนที่สองชื่อน้องก็เอาหลานมาให้ป้าวันเลี้ยงสองคน

สู้เพื่อแม่และหลานทั้งหก
แรงต้องไม่ตกหัวใจต้องไม่ท้อเชิญครับ

ดีค่ะ

ต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองแล้วเราได้เจอกัน
ก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะมากับ
ผู้ติดตามที่น่ารักนะคะทั้งหกท่านเลยนะคะ
น้องทายน้องเทียน้องขุนศึกน้องมู่หลานน้องใบตานแล้วก็น้องเจลค่ะ

นี่ก็คือ หลานทั้งหกคนนะครับซึ่งเป็นลูก
ของลูกของป้าวันนะฮะทั้งสามคนคนละสองคนละสองคนละสอง
หกชีวิตพอดีนี่ก็คือสิ่งที่ป้าวันดูแลมา
ถ้ารวมคุณยายด้วยรวมคุณแม่ด้วยก็เจ็ดคน
เจ็ดชีวิต เด็กนี่เรียกว่าดูแลกันมาตั้งแต่บางคนนี่ตั้งแต่ เจ็ดชีวิตที่ต้องดูแล

ป้าวันที่จะต้องดูแลหลานเนี่ยก็ทำให้เกิดภาวะการเป็นหนี้
ป้าวันเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ เป็นหนี้อยู่สี่หมื่น
เบ็ดเสร็จสี่หมื่น กี่เจ้าครับ
สามเจ้าอีกเจ้าหนึ่งหมื่นห้า ต้องจ่ายยังไงอะ
ที่เหมือนง่าเขาก็เอาแค่ต้นกลับอีกเจ้าหนึ่งสองหมื่นอีกเจ้าหนึ่งสี่พัน

วันละวันละสองร้อยสองร้อยบาท
โอ้โหจ่ายมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามปีได้แล้ว โอ้โหเป็น เป็นแสนแล้วมั้งฮะป่านนี้
ทีนี้วันไหนที่ไม่มีสตางค์ก็ใช้วิธีหลบเอา
แล้วให้หลานรับหน้าแทน รับหน้าแทน
ป้าวันแล้วไม่กลัวเหรอกลัวไม่กลัวเขาทำอะไรหลานเหรอ

แล้วอย่างนี้หลบเขาบ่อยไหมอาทิตย์หนึ่งหลบกี่ครั้ง

ทีนี้ไม่มีถ้าหลบทุกวันมันก็จะไปเป็นต้นทุกวัน

ต้นมันสี่พันนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ทำเป็นต้น

ยังอยู่คงเดิมที่สี่พันนะคะ
เด็กทุกคนรู้หมดว่าคุณย่าคุณยายเป็นหนี้เนอะ

พี่เจลโตสุดเลยน่าจะรู้ความรู้สึกของกัน

ใครจะต้องเป็นคนคอยปฏิเสธว่าคุณยายไม่อยู่

ว่ายายไปไหน
ถามว่ายายไปไหนแล้วเจลตอบเขาว่าไง

เขาก็ยักคอแล้วก็เดินออกไปเลย

นี่คือหัวหน้าครอบครัวค่ะ
ที่เรียกได้ว่าหาเช้ากินข้ามจริงนะคะ
กับทั้งหมดแปดชีวิตรวมทั้งเธอด้วย
วันนี้เดี๋ยวเราจะให้แข่งกันเป็นเพลงที่สาม
เพลงที่สามเนี่ยมีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ตอนนี้ป้าวันยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยสักตัวหนึ่ง

ครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สามนะครับ

ถ้าเพลงนี้ร้องได้นะครับ สี่หมื่นบาท

เคลียร์หนี้ได้สำเร็จแน่นอนกับเพลงนี้

มาเลยครับอินโทรเพลงที่สามนะครับ

นี่คืออินโทรเพลงที่สามค่ะ

รู้จักไหมคะ ไหว
ยินอยู่ค่ะ เคยร้อง แล้วเคยร้องไหมล่ะเคยร้องไหม
แต่ร้องไม่จบ ร้องไม่จบเพลง

ทั้งหกตัว ที่ป้าวัน
มีสิทธิ์จะเลือกสามารถ
ใช้ได้ตลอดเวลาจะใช้ทีเดียว

งเดียว นะครับ

นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณวันครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ถ้าใช้เนี่ยต้องอย่างนี้ใช้ครับแต่ถ้าอย่างนี้คือไม่ใช้นะ
สับสน เลือกให้ดีนะครับตัวช่วยนะครับแผ่นแรกนะครับแผ่นไหนครับ ไม่เป็นไรค่ะ
แผ่นที่สองที่คุณวันเลือกนะครับก็คือ
แผ่นที่สองนะครับเปิดออกมาแล้วคือได้ฟังเพลงต้นฉบับ พอไหมครับ
ได้ฟังเพลงคือสามารถเลือกฟังท่อนไหนก็ได้หนึ่งท่อน อันนี้ไม่เป็น
นะคุณวันเก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวขอฟังก็ได้ คือถ้าคิดว่ามันยังไม่พอ
ฟังท่อนหนึ่งก็ไม่พอเนี่ยเปิดต่อได้เลย เผื่อจะไปใช้กับเพลงหน้าหรือว่ายังไง
เปิดมันจะไปเจออันหนึ่งเอามารวมกันได้ ให้ได้ผลดีที่สุดค่ะ เปิดไปแล้ว
หนึ่งแผ่นนะครับ ได้สิทธิ์ฟังเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อนนะครับแต่คิดว่าอาจจะยังไม่พอ
หรือพอเราก็ไม่รู้นะครับต้องมาถามกันอีกทีนะครับ
เพราะว่าตัวช่วยยังมีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่น
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับขอให้เจอแผ่นที่ต้องการนะครับ
ตัวช่วยแผ่นที่สองตัดสินใจใช้แล้วนะครับ

นั่นก็คือแผ่นที่สองนอกนั้นเลือกได้หมดนะครับ
แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สามสี่ห้าหก

เสียงเชียร์หรือเปล่าฮะหรือว่าเลือกเอง
ก็หลานบอกให้ที่สาร อ๋อหลานหลาน

น้องทายบอกว่าแผ่นที่สามนะครับมาดูกันครับ ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับที่คุณวันเลือกนะครับเลือกแล้วเป็นแผ่นที่สามก็คือ
แผ่นที่สาม ข้ามไปนี้ไปเลยครับ
ข้ามไปเลยค่ะหมายความว่าไม่ต้องร้องค่ะ
เพราะนี่คือตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยค่ะ

มูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรมาเลยครับ
ค่ะ
หกหมื่นค่ะป้าวัน เพลงนี้ค่ะ ครับ ขึ้นมา เศร้าทีเดียวเพลงนี้
ค่ะเป็นไงครับเพลงนี้ ก็ หกสิบ
ถ้าอยากได้หกหมื่น ขอแค่มีสติ ร้องให้ได้ร้องให้ถูก ถ้าต้องการการพยุงที่มั่นคงก็คือเปิดตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะตอนนี้ ครับ
หรือถ้าไม่ไหวจริงก็หยุด ได้สี่หมื่นอันนี้แล้วแต่นะครับ หยุดแล้วเอาสี่หมื่นกลับบ้านไป ค่ะ
เอาที่ป้าวันไหวถามใจป้าวันดูว่าความกดดันกับการที่เราอยากได้เงินอะไรมันนำกว่ากัน
เอาละครับฟังอินโทรเพลงที่สี่ไปแล้วจะสู้หรือจะหยุดครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

ใจหายเมื่อวันลาจา
น้ำตาไหลพราก
วันเพ็ญจากพี่ไป
หนุ่มเมืองชน และสาวมหาชัย
ต่างยืนร้องไห้
รถไฟแล่นไปลับตา
ลาแล้วน้องเพ็ญลาก่อน
ไม่มีบุญย้อนขอลาไปก่อนลับลา
พ่อแม่น้องเขาจองเจ้าบ่าววิวา
เห็นเจียนบ้าเพราะว่าไม่รักเขาเลย
ประเพณีคลุมถุงชนให้คนปวดร้าว
เจ้าบ่าวเจ้าสาวคงไม่มีสุขเลย
มันหมดสมัย บังคับใจกันเอ่ย
โธ่เอ๋ยเพ็ญจำต้องฝืนทน
วันไหน ทะเลมีคลื่น
เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน
หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน
ใจเพ่นมองมนคิดถึงคนเมืองชนทุกวัน
ไม่รู้ว่าถูกไหมแต่บอกได้เลยว่าสมศักดิ์ศรี

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณวัน ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต